พอได้รัฐบาลใหม่ก็มีข่าวดีออกมาอย่างต่อเนื่องนะครับ
เป็นการแบ่งเบาภาระค่าครองชีพให้กับประชาชนครับ
เห็นชอบมาตรการลดภาระค่าใช้จ่ายด้านพลังงานให้กับประชาชนตามมติคณะรัฐมนตรี
จากเดิมเนี่ยสิ้นสุดสิ้นเดือนนี้แล้วนะครับก็ขยายไปแล้วครับ
สำหรับเรื่องของก๊าซหุงต้มถัง สิบห้า กิโลกรัมก็ราคาที่ สี่ร้อยยี่สิบสาม บาทต่อถัง
ก็ขยายไปถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ ก็เป็นการช่วยลดภาระค่าครองชีพด้านพลังงานให้กับประชาชนตามนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาล
ส่วนเรื่องของค่าไฟที่มีมติไปแล้วก็ปรับลดลงเหมือนกันนะครับอยู่ที่ สาม บาท เก้าสิบเก้า สตางค์ต่อหน่วย

นะครับหลังจากสัปดาห์ที่แล้วก็มีการประกาศว่าจะลดลงนะครับจาก สี่บาทสี่สิบห้า สตางค์เหลือ สี่บาทสิบ สตางค์ต่อหน่วยครับ
ส่วนเรื่องของราคาน้ำมันดีเซลก็ตามที่มีการแจ้งไปว่าตอนนี้หามรือกันอยู่
แต่ว่าถ้าเกิดมีการปรับลดเบนซินเนี่ยนะฮะจะไม่ลดให้กับประชาชนทุกระดับ
แต่จะไปลดให้กับกลุ่มที่มีผลกระทบเป็นกลุ่มพิเศษที่ใช้น้ำมันเบนซินในการประกอบอาชีพ
เช่นคนขับรถจักรยานยนต์รับจ้างต่อไปครับ